สสวันอยู่บำรุง สสกรุงเทพพรรคเพื่อไทยอ่านี่พูดจริงๆนะลองคิดดู

ไลฟ์สดนะครับผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัววันอยู่บำรุง
พูดถึงสสเต้มงคลกิจนะ

ประมาณว่าโอ้โหเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเรื่องคดีของคุณแตงโม
เกินบทบาทหน้าที่ของสอสอไปแล้วหรือเปล่า ค่ะ
อย่างเรื่องผ้าที่ไปเชื่อบังแจ๊ก
หรือเมื่อวันก่อนก็ถลงแถลงเกี่ยวกับเรื่องของ
โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างที่มีเรื่องจินตนาการอะไรกันด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนก่อนนะฮะ คดีครูจอมทรัพย์อะ ไปยุ่งวุ่นวายเขาจนพนักงานสอบสวน
ต้องฆ่าตัวตายอะ บาปกรรม ใครเบื่อมึงเนี่ยใครเบื่อคุณมงคลกิจที่มายุ่งกับคดีแตงโมมั่ง
จมอยู่เจ้าพญาหรือลอยไปไหนก็ไม่รู้
ไปโผล่อเมริกา นี่ฮะ
คือสามสิบนาทีได้
ครึ่งชั่วโมงได้นะฮะที่คุณวันโพสต์เมื่อวานอ่าไม่ใช่
โพสต์ไลฟ์เฟซบุ๊คเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ไม่ ไม่ทำอะไรเลยการอยู่
พูดความรู้สึกตรงตรง ดูสีหน้าแววตาน้ำเสียงนี่นะฮะ

คือเหมือนกับว่าคุณวันอยู่บำรุงเองก็รู้สึกว่าแม่บทบาท
ของคุณมงคลกิจเนี่ยที่เป็นสสเนี่ยนะ เกี่ยวกับคดีของคุณ
แตงโมเนี่ยมันดู มันดูล้ำเส้นเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณอย่าง
บางช่วงเวลาคุณวันยังพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับที่ว่าสสเต้
เองเคยไปแสดงท่าที ลามปามคุณพ่อของคุณวันก็คือร้อยตำรวจเอก
เลิมอยู่บำรุงอะไรประมาณอย่างนี้ก็มีหรือว่า เคยไปพูดประเด็น
ดงคดีในอดีตคดีหนึ่งทำให้พนักงานสอบสวนเขาฆ่าตัวตายก็
มีค่ะนะคือคุณวันเนี่ยมองว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการสืบสวน
สอบสวนของเจ้าพนักงานเนี่ยในคดีคุณแตงโมเนี่ยโดยเฉพาะไปเชื่อ
เรื่องผ้าผูกเอวสีขาวไปเชื่อบังแจ๊กเนี่ย คือมัน มันไปกัน
ใหญ่แล้วนะแล้วเป็นสอสอไป ก้าวล่วงการทำงานของเจ้าพนักงาน
ของตำรวจเนี่ยอันนี้มันก็มันก็มีบทบัญญัติมีกฎหมายที่
เขาห้ามเอาไว้ด้วย คุณวันยังบอกว่าคดีของคุณแตงโมตอน
แรกเนี่ยสสเต้เนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวตอนแรกเหมือนจะเป็น
พระเอกอยู่แล้ว สุดท้ายมาตกม้าตาย ตอนไปเชื่อบังแจ็คเรื่อง
ผ้าผูกเอวของคุณแตงโม คุณวันก็เลยฝากไปถึงสสเต้ว่า
ควรจะอยู่เฉยนิ่งดีกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันไม่ใช่
หน้าที่สอสอแล้วมันดูไม่มีสาระเลยนี่นะฮะเหมือนกับว่าออกมาโพสต์ออกมา
นะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างตรงนี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ช่วยหาร่างใช่ไหม สุดท้ายเออมีการไปหาร่างวันนั้นไปจุดทูบทำพิธี
แล้วก็เจอร่างพอดี ก็ไปตามต่อเรื่องคลิปวีดีโอ ไปถลง
แถลงหรือว่า ไปเรื่องพ่งเรื่องผ้าอะไรพวกนี้นะครับ อ้าวทีนี้
ไม่เคยไปลามปามอะไรคุณพ่อของคุณวันก็คือร้อยตำรวจเอกเฉลิม
อยู่บำรุง ท่านเป็นอดีตสสอดีตรัฐมนตรีนะฮะ แต่ที่ทำให้ไม่พอใจ
เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า ปัญหาส่วนตัวที่สสเต้เนี่ยเคยให้มี
การตรวจสอบเรื่องรถหรูหนีภาษีแล้วก็การทุจริตด้านคมนาคม
ในสมัยนั้นหรือเปล่าจนมันไปกระทบกับนักการเมืองหลายคนที่
ที่คุณวันพูดถึงเรื่องพนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายสสเต้
บอกว่าไม่เคยไปกดดันแต่ตำรวจเนี่ยต้องทำงานท่ามกลางความกด
ดันอยู่แล้วเพราะทุกคนเนี่ยรอดูความยุติธรรมในคดีอยู่
การเสียชีวิตของพนักงานสอบสวนในเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องโรค
ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับคดีสสเต้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
เกี่ยวข้องด้วย เพราะตัวสสเต้เขาบอกเขาไม่เคยโพสต์ไม่
แล้วกันนะฮะ คือก็หางานให้มันเยอะๆสิไม่ใช่จะมีเฉพาะฉีดยุงทำหมันหมา
ทำหมันแมว แล้วก็แจกเอ่อแจกข้าวเวลาน้ำท่วม
ก็หัดเอ่อหัดหัดทำอย่างอื่นบ้างสิที่มันนอกเหนือจากสามสี่อย่างเนี้ย
ค่ะ คือพี่วันเนี่ย แกก็ไลฟ์สดของแกไป
ฮะ อืม ผมไม่เคยไป พาดพิงอะไรด้วยเลย ค่ะ
หรืออยากจะให้ผมวกกลับมามามาพาดพิง
ผมจะได้รื้อฟื้นความจำสักยี่สิบปี อยากฝากอะไรถึงคุณวันอยู่บำรุงไหมคะ
หลังจากที่เขาไลฟ์สดออกมากว่า สามสิบ นาที หางานทำเยอะ
ปกติคุณวันก็ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่ด้วยนะ ค่ะ
เผื่อจะมีอะไรชี้แจ้งอะไรกันเพิ่มเติมก็บอกเราได้ โอ้โหพี่อุ๋ย
ทีมข่าวเราก็ลองถามสสเต้ว่าเออมันเป็นยังไงกันเขาก็เลยฝากกลับมาอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน